คือความโลภเนี่ยผมเห็นว่าทำให้หลายคนเสียหายมาเยอะแล้ว
ผมว่าได้น้อยแต่ได้นานจะดีกว่า
อาจจะแนะนำว่าควรจะถือกอง REIT นะครับ
สักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเบื้องต้นนะครับ
บางท่านเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าตัวเองอยากจะมีความเสี่ยงลดลง

เรื่องความเสี่ยงเนี่ยผมก็คิดว่าจริงๆแล้วมันก็มีเหมือนทั่วไปนะครับ
ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็ติดตามคุณปู่นะครับ
เดินไปที่อาคารสินธรตั้งแต่เด็กตอนประมาณสักห้าหกขวบนะครับก็
แกก็ไปเทรดหุ้นก็เดินตามแกไป
แล้วก็รู้สึกว่าสนใจในกระดานหุ้นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเริ่มสนใจนะครับว่าเอ๊ะเริ่มสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ
แล้วพอไปเรียนต่อเมืองนอกกลับมาเนี่ยก็ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกว่ามันท้าทายมากขึ้นนะครับ
ก็เลยคิดว่ามันมีความท้าทายแล้วก็มันก็น่าสนใจนะครับตั้งแต่ตอนนั้น
ตอนกลับมาจากจากเมืองนอกใหม่ๆก็ประมาณสัก ยี่สิบ กว่า
ก็รู้สึกว่าเออเริ่มลงทุนเองนะครับเริ่มเปิดพอร์ตเองนะครับ
คุณพ่อก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งก็เริ่มเปิดพอร์ตแล้วก็เริ่มมาสนใจในเรื่องการลงทุนมากขึ้นนะครับ
ทางครอบครัวจะสอนในเรื่องการที่ลงทุนที่ไม่เสี่ยงมากนะครับ

คือความโลภเนี่ยผมเห็นว่าทำให้หลายคนเสียหายมาเยอะแล้ว
ผมว่าได้น้อยแต่ได้นานจะดีกว่านะครับ
แล้วจริงๆแล้วผมว่าดูระยะยาวเนี่ยก็ก็ไม่ได้ได้น้อยนะครับ
ในการลงทุนอะไรที่มันมีรายได้ที่สม่ำเสมอแล้วเนี่ย
ในอนาคตเนี่ยมันก็มีผลตอบแทนที่เป็นกอบเป็นกำอยู่พอสมควรนะครับ
คือแล้วแต่ว่านักลงทุนมีมี
ความต้องการความเสี่ยงประมาณไหนนะครับ
ก็คือจริงๆแล้วนักลงทุนบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบความเสี่ยง
แต่ว่าหวังเรื่องกระแสเงินสดนะครับที่จะเข้ามาในกองนะครับ
เพื่อที่จะปันผลออกไปนะครับ
ส่วนต่างเนี่ยก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยมันมีขึ้นลงค่อนข้างหวือหวานะครับ
หรือว่าเป็นนักลงทุนที่ต้องการที่จะลงทุนระยะยาวนะครับเพื่อต้องการปันผล
อันนี้แล้วแต่แล้วแต่กองครับ
คือภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ของไทยในปีนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ
ถึงแม้ยอดติดโควิดของปีนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ
แต่รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องโควิดมากขึ้นนะครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามคนก็ต้องเกิดขึ้นทุกวันนะครับ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องของ บริษัทที่ทำที่อยู่อาศัยเพื่อขายนะครับ
ส่วนบริษัทที่ทำโครงการอสังหาเพื่อเช่านะครับ
ผมคิดว่าไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับ
ผลกระทบโควิดเนี่ยทำให้บริษัทหลาย ๆ บริษัทเนี่ยจะต้องมีการจัดการเก็บของมากขึ้นนะครับ
ก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องการหาผู้เช่านะครับเพราะว่าค่าเช่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่าต่ำกว่าค่าเช่าตลาดอยู่นะครับ
การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงของมันนะครับ